เรื่องดวงกันบ้างดีกว่านะคะกับหมอไก่อาจารย์พอพาทินีคนนี้แหละค่ะ
สัปดาห์นี้ค่ะจะมาเตือนสามราศีช่วงนี้ดวงพังต้องเร่งทำบุญด่วนค่ะ
ราศีที่ว่าได้แก่ราศีมังกรค่ะ
ซึ่งหมอไก่ให้คำนายนิยามว่าเป็นราศีที่รู้สึกหน่วงเหลือเกิน
จะไปหน้าก็ไม่ได้จะกลับหลังก็ไม่ทันเหนื่อยหน่ายเป็นที่สุด
ถัดมาคือราศีกันค่ะ
ที่อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะแต่ต้องอดทนกัดฟันสู้แล้วจะผ่านพ้นไป

ที่ดวงหนักหน่อยนะคะมีเกณฑ์ย้ายบ้านหรือไม่ก็ย้ายงานไปเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่สิบกันยายนมีราหูทับ
ใครมีปัญหาเรื่องงานได้เก็บกระเป๋ากลับบ้านแน่นอนจ้า

ในทางโหรศาสตร์นะคะราศีพฤกษกเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีที่โดนบีบ
เขาเรียกว่าดาวบาปะเคาะเนี่ยบีบหน้าบีบหลังอึดอัดใจเครียด
อยากจะย้ายงานอยากจะออกงานแต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีจังหวะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พระราหูเนี่ยประทับดวงชะตาโอ้เมื่อนั้นแหละค่ะ

อีกราศีหนึ่งนี่ก็คือชาวราศีกัน
สำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าจะทำงานทำอะไร
หวังผลแบบสำเร็จเร็วไม่ได้เลย
แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเลย
ก็คือต้องใช้เวลาสักนิดนึงต้องอดทนหน่อย
อีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีมังกร

เรื่องคนด้วยเรื่องงานด้วยบางคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย
ต้องใช้เวลามากกว่าจะประสบความสำเร็จแต่ก็ไปได้

หมอไก่ฝากว่าทั้งสามราศีไม่ต้องโต๊ะกระใจไปนะคะ
มีวิธีทำบุญแก้เคล็ดด้วยผ่อนหนักให้เป็นเบา
ด้วยการหมั่นถวายผ้าไตรจีวรค่ะ
หรือว่าการถวายลงศพหรือไม่ก็ผ้าดิบนะ

อาจจะลดนะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ